สำหรับภูทับเบิกก่อนหน้านี้ถูกร้องเรียนเรื่องของรีสอร์ท
ที่บอกว่ามากเกินไปนะคะจนทำให้มลภาวะเสียมีปัญหาขยะเพิ่มมากขึ้น
หลังจากนั้นคอสชก็ได้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบ
แก้ไขปัญหาเรื่องนี้ซึ่งกรมป่าไม้ปฏิบัติการทันทีนะคะ
วันนี้มีการติดประกาศสั่งรื้อถอนนะคะรีสอร์ทในภูทับเบิกจำนวน สิบเก้า แห่ง
ใช่ครับเป็นไปตามคำสั่งของคอสชนั่นเองนะครับ
หลังจากทางด้านของเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้มีการแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็ศาลนะครับ
มีการพิพากษาจนถึงที่สุดแล้วครับ
ชีวภาพชีวธรรมหัวหน้าชุดพยักษภัยเปิดเผยความคืบหน้า
หลังจากหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสชออกคำสั่งที่ สามสิบห้าทับสองพันห้าร้อย
เพื่อแก้ปัญหาการครอบครองและการใช้ประโยชน์ที่ดินป่าภูทับเบิก
ในเขตอำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรชบูรณ์เมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
โดยวันนี้คณะทำงานประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ทหารตำรวจและหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้าดำเนินการติดประกาศในพื้นที่เป้าหมายที่ถูกมรื้อถอนจำนวน สิบเก้า แห่ง
โดยแบ่งกำลังออกเป็น เจ็ด ชุดปฏิบัติการ เป็นชุดปฏิบัติการของกรมป่าไม้ หก ชุด
ดำเนินการติดประกาศจำนวน สิบสาม รีสอร์ทประกอบไปด้วย
รีสอร์ทที่ชื่อว่าโรงเตรียมสารฝันคานาอันทับเบิกภูตานครับ
ไร่ตายาย บ้านสายหมอก ทับเบิกวิลเลจ เคียงดาว มอเตอร์ริโอ และรีสอร์ทไม่มีชื่ออีก สี่ แห่งนะครับ
ซึ่งทั้งหมดนั้นถูกเจ้าหน้าที่ป่าไม้ดำเนินคดีและสารก็พิพากษาจนถึงที่สุดแล้ว
ส่วนอีกหนึ่งชุดนั้นเป็นชุดปฏิบัติการของโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์
ซึ่งมีเป้าหมายติดประกาศอีก หก รีสอร์ท โดยเป็นรีสอร์ทที่เจ้าหน้าที่เคยตรวจสอบพบว่า
ไม่มีความมั่นคงแข็งแรงตามหลักวิศวกรรมหรือไปกิดกั้นทางไหลของน้ำ
และเสี่ยงต่อการพังทลายของดินก่อให้เกิดอุทกภัย อุบัติภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนักท่องเที่ยวครับ
หากรีสอร์ททั้ง สิบเก้า แห่งไม่ยอมดำเนินการตามประกาศคำสั่งใน สามสิบ วัน
เจ้าหน้าที่จะเป็นผู้ดำเนินการบรื้อถอน
เจ้าของรีสอร์ทจะต้องชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดพร้อมจะถูกแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายฐานฝ่าฝืนคำสั่งของคสช.ด้วยครับ